เฮ้ยทุกคนฉันมาแล้ว
พบกับจุดเริ่มต้นการผจญภัยในทะเลกว้าง
ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง

เพื่อเป็นราชาโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่

ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ ทางไทยรัฐทีวี ช่อง